ขอทานชาวจีนครับเท่าไหร่ล่ะครับถ้าในลิสต์ของผมเนี่ย๑๐คน๑๐คน๑๐คนอยู่ในลิสต์ของผมจับได้กี่คนแล้วฮะจับได้๖คนแล้วครับในลิสต์เนี่ยแต่ผมบอกแล้วก่อนในลิสต์คือผมเนี่ยมีรูปภาพนะครับผมเห็นหน้าเห็นตานะครับถึงเรียกว่าในลิสต์แต่ถ้าบอกว่าไม่เห็นภาพแล้วเป็นแค่โลเคชั่นเนี่ยครับผมว่าน่าจะมี๒๐
นะครับ น่าจะมี เยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เชียงใหม่เนี่ย แจ้งเข้ามา แบบนอกจากกรุงเทพที่เยอะแล้ว เชียงใหม่ระยอง โอ้โหเยอะครับ เยอะ พระรามสองท่าพระโอ้โหบานเลย เยอะครับ เยอะ ครับไม่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ โอ้น่าจะมี มากกว่า นี้ โอ้โ ห ฮะฮะ เอ้า ไปนู่นแล้ว อืม โอ้โห ครับครับ คือ มันไม่ใช่แค่ในข่าวแล้วใช่ไหมคุณ กัน ในข่าวตอนแรกบอกกรุงเทพชั้นในก่อน บอกว่าอยู่ตรงแถวเส้นอืม

สามร้อยแล้วกัน แต่ต่อให้ปรับ หนึ่งหมื่น ถ้าเทียบกันกับตัวเลขที่เขาขอทานได้แต่ละวันเนี่ย
ชิวๆผมมองเลยว่าชิวๆครับหกชั่วโมงเขาได้เงินแล้ว หนึ่งหมื่น บาท ครับ
เขาก็เต็มที่เสียรายได้ไปหนึ่งวัน อ่าพรุ่งนี้ก็ได้คืนแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ได้คืนละ
หกชั่วโมงเองฮะ โอ้โหไม่ใช่ แค่แค่แต่ตกตกใจตัวเลขพีคๆเลยครับหกชั่วโมงได้หนึ่งหมื่นถามเหมือนจะสนใจเลยนะคุณฮะ แต่ ตัวเลขมันเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ ข้อมูลที่คุณกันมีอะ เอาแบบคนที่ได้เยอะสุดเลยที่ไปนั่งในย่านทำเลทองที่เป็นแบบ พื้นที่แบบ ครับ
วันเท่าไหร่ได้กี่ตังค์ เอ่อมีตัวที่ผมรู้สึกว่า top top นะ เอาแบบว่าได้เร็วมากคือ สามสิบ นาทีได้ เก้าร้อย สามสิบ อ่า โอ้โห
หมื่นเจ็ดร้อยเนี่ย ก็อยู่แค่ประมาณผมว่าไม่เกิน สี่ห้า ชั่วโมงอะเพราะว่าจับได้ก็วัน
เล่นกับเรื่องความสงสารของคนนะนะ ใช่
ถามจริงที่เราเคยเจอเคยเจอเผลอๆนะพูดจริงที่ผ่านมา

เพราะว่าเราเห็น เห็นสภาพร่างกายเขาอะไรต่างๆใส่ชุดนิสิตนักศึกษาด้วยเนี่ย อ่า
เล่นกับความสงสารของคนไทยด้วยเนี่ย
คุณกายแพ้ชุดนักศึกษาไง อ๋อครับ
ชุดนักศึกษา เข้าไป สงสาร อ่า สงสาร เวลาเจอแบบผู้พิการอะไรแบบนี้ด้วยน้องน้อง ผมเขาเป็นคนจิตใจไป

และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณกันเองก็บอกว่าช้ำใจมาก
โหมันน่าโกรธนะมันเล่นกับความรู้สึกของคน อื
ถามว่าเราก็คิดว่าคนใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยจะอายุสักประมาณสิบแป
ที่ไหนได้อายุสี่สิบมันสับขาหลอก
มาเอาชุดมามาใส่ตบตา เรา มาใส่ อายุสี่สิบแล้วก็ใบหน้าเนี่ยเขาก็แบบพิการเนี่ย อืม
เราก็สงสารนะนะ ยิ่งแบบบวกทุกอย่างลงตัวเนี่ย ครับ

บางคนเนี่ย ได้เนี่ยแบงค์ร้อยบางคนได้แบงค์ห้าร้อยนะครับ อืม อืม อืม
คือคนมันเรียกความน่าสงสารได้จริง
ปกติเวลาคุณกันเจอคุณกันใส่เงินในกระป๋องที่เขาเอามาขอทานไหมฮะ
คือถ้าเป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยผมซื้อของอุดหนุน

เพราะผมเคยช่วยเคสในลักษณะแบบนี้มาเยอะ ครับ

คือผมเนี่ยเคยช่วยแม้กระทั่งเด็กที่อุ้มไม่ใช่ลูกเขาอะ ครับ
เป็นลูกที่เกิดจากผู้หญิงที่ขายบริการ

ก็เลยให้เช่าลูก ไม่มีเวลาเลี้ยงอะหืม
ให้คนอื่นเช่าลูกแล้วก็ไปหาข้าวหาน้ำให้ลูกกิน
สุดท้ายก็เอาเด็กมาเดินขายของ

สุดท้ายเรามาเจอทีหลังว่าไม่ใช่ลูกเขา อ๋อ
เราก็เลยรู้แล้วว่าถ้าเกิดเป็นการไปให้เงินแบบนี้

ถูกยิ่งยิ่งอาจจะแบบมีการเอาเด็กมาขายเอาเด็กมาใช้แรงงานแบบนี้เยอะ ครับ
ในส่วนของการขายพวงมาลัยอันนี้ผมขอโทษนะผมไม่ได้มีปัญหากับการขายพวงมาลัย

เด็กเนี่ยแม่เนี่ยมีลูกสี่คนนะครับ

แม่มีลูกสี่คน ให้ลูกทุกคนออกมาขายพวงมาลัย อืม

กินเหล้าเสพยา แล้วให้เด็กเนี่ยหาเงินทุกคนหาตังค์ได้ไม่รู้ อืม
ต้องแบ่งให้ครึ่งหนึ่งอย่างน้อยหรือให้เหลือติดตัวไว้แค่ห้าสิบบาท

บ้าน เออ ทำงานแม่อยู่บ้านแม่มีหน้าที่ผลิต ลูกออกมาขอทาน
เด็กต้องไปกินลูกชิ้นน้ำไม่ได้อาบนะครับ

หนองยังต้องเดินขอทานนะครับ

ซื้อลูกชิ้นซื้อมาม่าไปขอน้ำที่ป้อมตำรวจ ครับ
มากินกินน้ำก๊อก อย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังของเด็กเหล่านี้ เจออะไรบ้าง อืม อืม
แต่ถามว่าผมไม่กล้าให้เลย
หลังจากนั้นผมไม่กล้าให้แต่ถ้าคนทำมาหากินผมสนับสนุน
ก็ช่วยซื้อของช่วยอุดหนุนใช่
พูดถึงในเรื่องของขอทาน ผมขอเจาะไปที่เป็นคนจีน ครับ
ปกติเวลาเราได้ยินว่าคนต่างชาติต่างด้าวเข้ามา
อาจจะมีประเทศเพื่อนบ้านเราที่เข้ามา
ก็คือช่วงเนี้ยหลังจาก มีเคสเนี่ย คุณการมีพอมีข้อมูลไหม ใช่ ครับ

ผมนี่เอาจริงนะทั้งชีวิตนี้ไม่เคยรู้เลยว่าคนจีนจะมานั่งขอทานที่ประเทศไทย
ครับ เพราะเราเอาคนตรงอะเรารู้สึกว่าประเทศจีนเขาน่าจะพัฒนาหรือเจริญกว่าเรากว่าเราอ่า

เขาก็เข้ามาในช่วงเวลาในช่วงเดือนสองเดือนเนี้ย ทีๆเลย อาจจะเป็นช่วงของฟรีวีซ่า อ่า แล้วอาจจะมีคนหัวใส นะครับหาช่องทางนี้ ครับ อืมอืม อืม ครับ
มีการจัดเตรียมชุดอันนี้คือตั้งข้อสงสัยนะเพราะมีการจัดเตรียมชุดนักเรียนให้ไหม กล่องมีการจัดเตรียมให้ไหมอืม
ที่พักอาศัยมีการเตรียมให้ไหม เพราะชุดนักเรียนอะมันเหมือนกันหมดเลย ครับ
อืมอืม ที่ผมเห็นนะกระโปรงมันมีหลายทรงนะ เหมือนกันอืม
ชุดที่ใส่ก็เหมือนมาจากร้านเดียวกัน กล่องที่ถือ ก็เหมือนกล่องเดียวกันอืม
สงสัยว่ามันเชื่อมโยงกันหรือเปล่า เป็นขบวนการกันหรือเปล่า ใช่
ใช่ การไปขอวีซ่าเนี่ยมี การไปต่อวีซ่ายื่นต่อวีซ่าเนี่ย ครับครับ
ส่งพาสปอร์ตสองเล่มเนี่ย หน้าตาเนี่ยคือคนที่ถูกจับทั้งสองคนเลยนะ เออ
นี่ไปยื่นก่อนที่จะถูกจับอะ ไม่รู้จักกันแล้วยื่นพร้อมกันได้ไง ครับครับ

ใช่ในส่วนอีกเจ้าหนึ่งทำพาสปอร์ตสองคนทำวันเดียวกันหมดอายุพร้อมกัน ครับ

มันบังเอิญหรือเปล่าเนี่ยผมถึงมองว่ามันมีคนหัวใส ครับ
ทำธุรกิจแบบนี้ไหม เอาคนพวกนี้มาหากิน นะอาจจะมีการเอาส่วนแบ่ง อืม ครับ
หารายได้จาก ส่วนแบ่งพวกนี้แล้วเวลามีปัญหาเนี่ยก็ออกมาเคลียร์ให้เขาหรือเปล่า อืมครับ อืม
อะอย่างเวลาทุกคนถูกจับอย่างเงี้ย ทำไมมีล่ามออกมาขอยัดเงินตำรวจอะ

เขาพูดต่อหน้าผมก็มีครับพูดใส่ให้ยัดผมเลยก็มี

ขอเนี่ย เขาจะบอกว่าทางเนี้ย พูดว่าเขาขอให้เงินได้ไหมแล้วปล่อยให้เขากลับบ้าน อืม ครับ
เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านเองเขาจะนั่งเครื่องกลับเองหรือหาทางกลับของเขาเอง

แต่ผมก็ไม่เชื่อนะว่าขอทานมันจะพูดอะ
เพราะอยู่ดีๆอะมันมีล่ามของตำรวจอยู่แล้ว
ทำไมเขาไม่ให้พูดกับล่ามกับตำรวจแบบเนี้ย ครับ
ทำไมถึงเลือกพูดกับล่ามที่เป็นล่ามของเขาอะ อืม
แล้วล่ามของ เขาอะจะมาเพื่ออะไรทั้งที่มีล่ามตำรวจอยู่แล้ว อืม
การพูดคุยด้วย แล้วเห็นว่ารถที่มา อื
ก็ ราคา รถหรูนะ นั่งรถเอาผาดมานะครับ
มีคนขับรถ มีคนที่อยู่ในรถอีกคนหนึ่งเป็นคนจีน ครับ
แล้วจอดเนี่ยการจอดไม่จอดในสอนอ อื
จอดนอกสอนอแล้วเดินเข้ามา
ถ้าถ้าจอดตรงนอกสอนอแล้วเดินเข้ามาเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตเนี่ยมันตีความได้ว่ายังไงบ้าง

ทำไมอะเรามามันต้องลับๆล่อๆมา ต้องรู้สึกแบบครับ
แต่ทำไมต้องให้จอดไกลๆแล้วตัวเองต้องเดินเข้ามา แล้วเราไปตามข้อมูลต่อไหมฮะตรงจุดนั้นหรือ

ตอนนี้ชาวบ้านหนึ่งเนี่ยส่งข้อมูลให้ตำรวจแล้ว
อืม ทั้งล่ามคนหนึ่งคนสองทะเบียนรถและlocation ของร้าน ครับ

แต่ว่าผมอยากรู้ว่าการให้เงินเนี่ย
เอา เงินมายัดใช่ไหมใช้คำนี้ได้ไหม ครับ

หมื่นหนึ่งก็คงจะเอาเงินที่เขาหาได้นั่นแหละ ครับ
มาให้เพราะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจะให้เงินตรงนี้หมดเลย อืม
อ๋อจะแลกกับการไม่ต้องจับ เขาดำเนินคดีแลก
แลกกับการว่าปล่อยเขากลับบ้านเองไป

มีการเข้าประเทศไทยเนี่ย สี่ห้า ครั้งแล้ว ครับ

เพราะเขาไปแล้วเขากลับมาไปแล้วเขากลับมาไปแล้วเขากลับมา

เห็นบอกบางคนมาจากมาเลเซีย มาเลเซีย
สองคนมาจากฝั่งลาวก็มี ครับ อืมอืม

ไฮโซหน่อยเป็น ขอทานอินเตอร์ครับ

เราลองเนี่ยเก้าคนสิบคนนะตอนนี้นะ
คน หนึ่งหมื่น เดือนหนึ่ง สามแสน ตอนนี้เนี่ยถ้าทุกคนหา

ขบวนการนี้ได้สามล้านนะ ครับครับ

เป็นระดับเจ้าของร้านอาหารนะ ฮะ

ขอทานที่ไทย ไง โอ้ยัง
ละครนะ เนี่ย แล้วก็คือรายได้ที่ได้

รายได้ที่นั่งจากที่ข้างถนนตรงนี้

กำลังนั่งให้พนักงานทำงานอยู่

ดูดิโอ้โหเนี่ย แบงค์ร้อยเต็มเลยเห็นไหมนะ อ๋อ ทั้งเหรียญทั้งแบ

กัน ลองไล่ข้อมูลแต่ละเคสให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ ครับครับ
ไปเจอที่ไหนลักษณะเป็นยังไง

เคสแรก ที่เจอเลยแล้วเจอได้ยังไงเคสแรกเนี้ยจากเคส แรกเลย อะ
เขาขอให้ผมช่วยไปดู หน่อยว่า อืม
เห็นผู้หญิงคนนึงมือกุดหนังตาไม่มีหูไม่มี
ครับแล้วก็หัวเนี่ยเหมือนถูกน้ำกรดสาด

สงสารไปดูหน่อยมานั่งขอทานติดขัดอะไรไหมผม ก็ไปครับ
พอไปถึงปุ๊บเอาพมไปเอาตำรวจไปแล้วก็
สอบถามคุยกับเขาเขาไม่ยอมตอบ

ตอนนั้นรู้หรือยังว่าเป็นคนจีนนะฮะ

ไม่รู้ แต่เจ้าหน้าที่พมเนี่ยสะกิด อ่า
บอกว่าเฮ้ยพี่กันเหมือนไอ้คนนึงอะ
ที่จับได้เมื่อเจ็ดวันที่แล้วเลย

หรือว่านี่แบบแม่งเป็นขบวนการ
คนจีนข้ามชาติขอทานข้ามชาติหรือเปล่า

ตอนนั้นน่ะมันเป็นขอทานเจ้าถิ่น
กับเด็กผู้หญิงไอ้ผู้หญิงที่ใส่ชุดนักเรียนเนี่ย

ไล่ที่เขาไ ป ไล่ที่ใส่ชุดนักเรียนประเทศไทยก็ดราม่าครับ อื ม
เฮ้ยทำไมขอทานมันนักเลงวะทำไม ถึง ไป ไล่ที่ นักศึกษาได้ ไง เออ เออ นักเรียนเออ เอ

แต่พอมอไปจับก็คือโป๊ะครับ
อ้าวสุดท้ายไม่ใช่เด็กแล้วนะอายุสี่สิบแล้ว
ใส่ชุดนักศึกษาหาเงินอยู่อย่างนี้

แล้วหลังจากนั้นสถานการณ์เดียวกัน พอจับได้ปุ๊บมีล่ามคนนี้มาที่มาที่สน. อืม

เคลียร์เงินให้ปล่อยมาถึงเคลียร์เงินให้ปล่อยเลย

ของผมเนี่ยแปลกมาก โทรศัพท์วางอยู่อย่างนี้ อืม

ไม่มีการจับเลย มือนี่แบบเหมือนแบบมายากลเลยไม่มีการจับใดๆทั้งสิ้น

เออไม่ได้ โพสต์ไม่ได้อะไรทั้งนั้นดู ไม่

เพื่อนเขาไปบอกหรือเปล่าฮะตอนที่เราไปเจอเนี่ยเขาอยู่กับเพื่อนอยู่

ผมสงสัยนะหรือว่ามีเวลาในรอบรถมารับ อืม
แล้วจังหวะแบบว่าหาตัวไม่เจอถามชาวบ้านว่าถูกตำรวจจับ

ตั้งข้อสังเกตผมตั้งข้อสงสัยไงเพราะว่าเขา ไม่ได้จับเลยผมก็นั่งอยู่นั้นน่ะ อืม

อันนี้ก็เอ๊ะมากแล้วพอล่ามมาเนี่ยมันก็พิมพ์แปลว่า
ผมก็นะสไตล์คนอยากรู้อยากเห็น นะครับอ่าอ่า
นะก็ส่งมาเขาก็บอกว่าไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูดอะไรถึงคุณเลยนะ

อันนี้คือเราเรารับบทชาวบ้านหนึ่งที่แอบเห็นว่าเขาพิมพ์อะไรคุยกัน
แอบดูแอบแอบดูแบบแอบดูแบบจังๆเลยอะอยากรู้ อะเ ออ อ๋ออ่า ไอ
ต้องขอเสียมารยาทหน่อยแต่เพื่อความคืบหน้าทางคดี อ่าอ่าครับ
คือเขาก็ส่งมาอย่างนี้เอ้าแล้วทำไมต้องส่งอย่างนั้นนะ
ทำไมต้องรีบบอกว่าเออเราไม่ได้บอกอะไรเรื่องราวของคุณ นะ ใช่ ทำ
ทำไมทำไม คุณต้องพิมพ์แบบนั้นนะ เออ

ไม่ได้ถามตำรวจก็ก็อ้าวก็รู้ว่าเป็นขอทานคุณรับไม่รับ

อย่างเงี้ยติดแบ็คลิสต์เลยไหมฮะ อย่างนี้ต้องติดแบ็คลิสต์ครับ
ฤทธิ์แต่ความที่มันแปลกก็คือคนนี้ รอบวง จะมีวงแหวนอยู่รอบข้อมืออย่าง
อ่าเนี่ยผมงี้เลย วงแหวนอยู่รอบข้อมืองี้อืมครับครับ
ลักษณะเหมือนถ้าสมมุติเราถูกน้ำกรด เราถูกไฟไหม้มันต้องลามถูกป่ะอืม
ครับ มันไม่มีส่วนอื่นหรือเปล่าแต่อันเนี้ยคือมันเหมือนว่าจุ่มลงไปอะ
คือถ้าปกติแผลคนเนี่ยถ้าเป็นไฟไหม้น้ำร้อนลวกมันจะต้องลาม
แต่นี่คือมันเหมือนเป็นวงอย่างนี้ที่เหมือนจุ่มลงไปแล้วมันก็จะ เป็นวงเส้นตัด ใช่ไหมใช่ ใช่
ใช่มันเป็นวงอย่างเงี้ย ซึ่งมันผิดปกติหัวก็เช่นกัน ครับ
มีรอยที่บอกที่คอ หรือ หัวก็เป็นวงแหวนแต่ไม่โดนคอ
นึกออกใช่ไหมครับมันเป็นวงแหวนอย่างเงี้ย ภาพมันมันแปลกมากกับบาดแผลที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนเนี้ย
อันนี้คือเคสแรกใช่ไหมเนี่ย?
เคสแรกของผมมันเอ๊ะมาก อันนี้ทำให้ผมแบบ เออ เอ๊ะมาก มัน มันเกิดอะไรขึ้น อ่าอ่าฮะ โอ้คำถามเกิดขึ้นเยอะ
ไอ้ล่ามนี่มายังไงผมก็เลยให้ ทีมงานไปถ่ายรถล่ามไว้ ครับ
ถ่ายรถล่ามถ่ายป้ายทะเบียนเก็บข้อมูลเก็บอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย
ของเขาก็มีการสอบถามเขาว่าที่อยู่เจอที่ไหนถามล่ามว่าเจอที่ไหนบอกว่า
ไอ้คนเนี้ยไปกินอาหารร้านเขา ไปกินอาหารล่ามบอกว่าไปกินร้านของล่ามล่ามเปิดร้านอาหารด้วย
ก็เลยรู้จักมักจีกัน อะไรเงี้ยครับก็ เลยรู้จักเขาเล่าเรื่องชีวิตเขาให้ฟัง
ก็เลยมาช่วย แล้วพอมองก็แบบมัน จะบังเอิญอะไร นะ อ๋ อ อื
คุณมาช่วยอย่างนี้สองรอบแล้ว แล้วก็ ช่วยแต่เคสแบบเนี้ยครับ ครับ
พอเคสพมเขาก็มาช่วยมาแปลให้เหมือนกัน อ่า
เคสที่สองแต่คนที่สามนะ อ่าอันนี้ก็จะมีล่ามคนนี้มา ล่ามคนนี้จะโผล่มานะครับ ครับ
ล่ามคนนี้นี่ไม่ใช่คนเดิมละ คนใหม่ แต่เวลาถูกจับเนี่ย อืม ครับ
ทุกคนเนี่ยสิ่งที่มันผิดปกติคือไม่มีพาสปอร์ต
จะถามพอดีว่าเห็นพูดถึงเรื่องพาสปอร์ต เขาไม่ได้เก็บไว้ที่ตัว อ่า
ไม่ได้เก็บไว้ที่ตัว มีคนเก็บพาสปอร์ตให้กับ
มีคนเก็บไว้ให้คนแรกของผมก็เก็บมีคนเก็บพาสปอร์ตไว้ให้
เอาเขาไม่ได้เก็บไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอที่ห้องพัก
ผมปกตินักท่องเที่ยวต้องติดตัวนะ แต่มันผิดปกติไหมทำไมทุกคนที่ทำงานแบบนี้ไม่มีพาสปอร์ตเลยสักคน ครับ อืม
ถูกป่ะไม่เอาพาสปอร์ตติดตัว ถูก ทั้งทั้งที่เข้าประเทศมาถูกกฎหมาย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

มีเติมเงินให้ใช้ด้วยใช้ โอ้ โห อ่า ไม่ พอมีเจอกุญแจรถ เอ้ยไม่เจอกุญแจห้องคีย์การ์ด ครับครับ ครับ อืม
เจอจากไหนคุณคุณเอามาจากไหน เจอข้างถนนอีกเหมือนเดิม
กุญแจรถ ไอ้กุญแจห้องคีย์ การ์ด ไอ้ กุญกุญแจห้องอ่า ข้าง ถนน เจอข้างถนน เฮ้ยทีหลังไปนั่งข้างถนนบ้างดีกว่า ไม่จริง แล้ว
เอาไปขายเอาไปอยู่เอาไปใช้ได้จริงเหรอ?

แต่ว่ามีของเหล่านี้ติดตัวอยู่แล้วเก็บเอาไว้จากข้างถนนอ่า

กัน อ๋อเสื้อนักเรียนอะ เสื้อ นักศึกษากระโปรงนักศึกษาแล้วกล่องเหมือนเหมือนคนที่สอง
เป๊ะเลย อันนี้คนที่เท่าไหร่แล้วนะโทษที เป๊ะ

ซึ่งคนนี้ความเอ๊ะของมันก็มีอีกเหมือนกันว่า ครับ
ว่าเอ้ยเขาบอกว่าถ้าเขาผิด
เขาไม่รู้ว่าผิดกฎหมายที่ไทยเรื่องการขอทานครับ
ผมก็เลยบอกว่าแล้วบ้านคุณน่ะผิดไหม ครับ

เขาก็บอกว่าที่บ้านเขาอะขอทานเยอะ

แล้วมีส่วนแบ่งแล้วไล่เคลียร์ให้
เรื่องนี้มันมีใจความสำคัญที่คุณกันเล่าก็คือ ว่า อ่า
สภาพของร่างกายเขาไม่ได้มาปกติ

และเรามันมีการตั้งคำถามอยู่ว่ามันถูกทำให้เกิดหรือเปล่า

ทำให้เกิดหรือมันเกิดเองหรือเป็นอุบัติเหตุ

ครับครับ อันนี้คือคำถามที่น่าถาม
เพราะว่าเขาอะ ผมถามคุณหมอนะ ครับ อืม
เขาบอกไฟไหม้อะมันก็ต้องเหลือกระดูกดิ
แต่มือมันหายกระดูกหายไปเลยอะ ครับ

ครับคุณกันบอกว่าแถวย่านอโศกก็เยอะ
สีลมก็แยะ คุณกันได้ไปดูไปสำรวจมา

เอ้ยคนที่สี่ของงานคนที่สามของผม
คนนี้เนี่ยตอนแรกเราจะไปจับผู้หญิง
ใส่ชุดนักศึกษาเหมือนกันกระโปรงนักศึกษาเหมือนกัน อืม
แต่ผิดผิดรูปแบบไปหน่อย
วันนั้นคนนั้นคิวคงไม่ได้อะ อืม

มีผู้ชายแขนกุดมานั่งแทนแทนจุดเขาเลย อื
แล้วผู้ชายเนี่ย มันทำให้ผมคิดอย่างหนึ่ง

เพราะผมถามชาวบ้านตั้งแต่เคสแรกแล้ว

เคสที่สองถูกจับใช่ไหมคนที่สองถูกจับ
ผมก็จะเอารูปคนแรกให้ดูว่าเคยเห็นคนนี้มาไหม อืม
ชาวบ้านก็บอกเคยเห็นเคยเห็นสลับมา อืม

ผมก็เอาสองคนแรกให้ดูเขาบอกเคยเห็น

มันเป็นการเวียนผมบอกว่าถ้าสมมติเขาไม่รู้จักกัน

เขาต้องมาเจอกันเนี่ยมันต้องปะชนกัน
นึกออกไหม มันเป็นที่ประจำเขาอะ อืม
แต่วันนี้คนนี้มาอีกคนนึงไม่มา

ปลายมันมีการจัดเวรให้เขาหรือเปล่า

คนนี้ก็มีความหวังในเรื่องของล่ามเช่นเดียวกัน

ผมจะไม่เซ็นอะไรทั้งนั้น ผมจะรอล่ามผม

คือพม เห็น อ๋ อ อื มเป็น

ผมก็ถามว่าเอ้ ยมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหอืมอืม

อ้าวแล้วเขาเป็นยังไงอะฮะ ก็สุดท้ายก็ใช้ล่ามของตำรวจท่องเที่ยวก็ได้เพราะตำรวจท่องเที่ยวเขา อ๋อ
ครับ นะแต่คนเนี้ยสามสิบนาทีได้เงินเก้าร้อย

ประโยชน์หลังจิบสิบหน่อย
จะเดินได้ อืม อ๋อดังนั้นจากที่พักมายังจุดที่เขานั่งขอทานเนี่ยเริ่มอืม
การเดินทางไม่ใช่ อุปสรรค ผมว่าอ่าผมว่าไม่ใช่อุปสรรคในเรื่อง
ของการเดินทางเพราะว่าเขาเห็นเรายังจะวิ่งหนีเลยจะลุก
หนีเลย ในเคสของเคสคนที่สามของผมเนี่ย นะอันนี้อาจทำให้ผมรู้อืม
แต่ละเคสมันจะมีข้อมูลของตัวมันเอง ทำให้เราประติด อืม
ประต่อประกอบอะไรได้แบบ เรื่อยๆอะ นะพอเสร็จปุ๊บคนที่สี่ของผม อืมอืม
คุณลุงเนี่ยโอ้คนนี้เฟี้ยวมาก คนนี้นี่คือหน้าเละหมดเลยนะครับ ครับ
หน้าเละคอแขนไม่มี เป็น ลุง ลุง เป็นลุงแล้วนะ ถ้าคุณการใช้คำว่าลุงน่าจะ อายุ
แต่อายุสามสิบสาม หน้าหน้าเขาเหมือนแบบ ผมงอกอะไร เงี้ย แต่ ดูอายุทำไมแค่สามสิบสามผมยังงง เหมือนกัน อ๋อ อายุ อ๋ออ๋อ เหมือนเอออ๋อเออ
พอเขาเห็นเนี่ย เห็นเจ้าหน้าที่ เห็นนักข่าว มุดละใส่เสื้อ ครับ
เสร็จปุ๊บตอนแรกนั่งแบบนี้เลยนะนั่งแบบเดินไม่ได้แล้วนะ
ผมว่าเออเดินไม่ได้แน่แล้ว อันนี้ต้องคาเครื่องแล้ว ครับ
ไม่ใช่พอเห็นเจ้าที่ปุ๊บลุกเลยเฮ้ยได้ไม่มี มือก็ลุกลุกได้อะ อ่า
พอเสร็จปุ๊บเขาลุกขึ้นมาปุ๊บ นักข่าวเดินเข้ามาล่ามเดินเข้ามา
ปุ๊บพุ่งชนเลย จะหนีอ่าในข่าว นี่ ที่ผมเห็นอะอ๋อชนด้วย ที่ เป็นข่าวอ๋อคนนี้อ่าคนนี้ที่
เมื่อคืนใช่ไหม อืม ใช่ พุ่งชนเลย พุ่งชนถามไปถามมาเนี่ย
เป็นระดับเจ้าของร้านอาหาร อื ม เขาเป็น เจ้าของร้านอาหารที่ลาวนะ
ก็คือคนนี้แหละเคส นี้ คือซึ่งเป็นเคสที่สี่ของคุณกัน อ่าคนนี้ แหละคนนี้
ถูกต้องครับ เป็นเจ้าของระดับร้านอาหารนะ ครับผม
พื้นที่สนลุมพินีนะ ไม่ธรรมดานะคนนี้คนนี้ไม่ธรรมดา
พอเสร็จปุ๊บเอาตัวมาที่สอนอ มาที่สอนอปุ๊บ ครับ

มันขึ้นอะไรรู้ไหม มันขึ้นชื่อคล้ายชื่อเว็บพนันเว็บหนึ่งขึ้นว่าไงฮะ
นะฮะ ใช่มันกลับขึ้นเบอร์ขึ้นชื่อคล้ายชื่อเว็บพนันเว็บหนึ่ง อืม อืม

ผมว่าเฮ้ยมันมีอะไรเชื่อมโยงหรือเปล่า

ผมก็ถามว่าคุณเนี่ย
จะให้ผมเนี่ยไปพาไปเอาพาสปอร์ตที่บ้านหน่อยได้ไหม

ไม่เอาไม่เอา ปฏิเสธ อืม

อ๋อ คีบเสร็จปุ๊บเคลี้ยงทิ้งเลย

เอ๊ะไหมมันเหมือนแบบเฮ้ย คุณ เออไหนบอกตอนแรกจะติดต่อไงเรา
เหวี่ยง เลย เอ่อไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจผมไม่ได้ดูโทรศัพท์ต่อ นะครับ พกโทรศัพท์สองเครื่องนะ ไม่ได้ธรรมดานะ โทรศัพท์สองเครื่องนัก ธุรกิจไงอ่าเขา เป็นเจ้าของร้าน แล้วแล้ว สุดท้ายเอามาเปิดติดไหมฮะเนี่ย อืมอืม อ๋อ อันนี้คือเคสที่สี่ใช่ไหม อืม อ๋อมีโทรศัพท์สองเครื่อง ด้วยเพราะว่าทำร้านอาหารอยู่ด้วยไงใช่ ใช่

แต่เขาจะระวังวิธีการแอบดูชาวบ้านหนึ่งของผมผมจะแอบดูเสร็จปุ๊บพอเขาแบบเห็นแบบปฏิกิริยาผมเนี้ยเขาก็จะรีบแบบเอาเท้าบังมั่งรีบปิดหน้าจอบ้าง
เขารับทุกสายที่โทรเข้าไหมครับ
เหมือนเขาจะโทรไป แล้วก็มีคนโทรมาไม่แค่นั้นอะไม่ ไม่มีเยอะ ครับอืมอืม
อันนี้เคสที่สี่แล้วนะ ห้าถึงสิบในระยะเวลาอันจำกัดคุณการไล่เคสแบบกระชับกระชับไปได้เลยฮะ ครับ
ว่าเจอแต่ละเคสแล้วมันมีอะไรเอ๊ะขึ้นมาอีก บ้างระหว่างทาง ครับ คือ
คือตอนนี้มันมีคนแรกเนี่ยพมจับไปได้แล้วนะครับครับ อืม
เคสที่หกคนที่หกเนี่ยก็คือเป็นของตม.
คนนี้มีความพิสดารอย่างหนึ่งคือเขาล่อง
เสร็จแล้วเขาจะเดินสาย แล้วเขาก็จะวนกลับมาอืม

ซึ่งคนนี้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยตมเนี่ยต้องชื่นชมนะเก่งมากไปจับมาได้ อ่า ครับ อ๋อนี่ อืมนี่หก

เสร็จแล้วก็ตอนนี้มีหลายคนครับโผล่ขึ้นมา
ทุกคนก็มีลักษณะทุกคนเหมือนกันหมดคือหน้าเละ
คล้ายถูกน้ำกรดทุกคนตอนนี้ปรากฏตัวมานั่งขอทาน

ตอนนี้บางคนนั่งรถเข็นบ้าง
บางคนมีเด็กด้วย อืม
อันนี้คือ พิสดารเด็ก

ไม่ใช่เด็กเล็กเด็กเด็กโตระดับหนึ่ง อ่าแปด อ่าอ่าครับผม อ๋อ

ครับ อ่าคือพวกนี้เนี่ย ไม่รอด

แต่สิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดคือไปถึงต้นกระบวนการ
ผมมองว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นเอง
มันไม่น่าจะเป็นการบังเอิญ อะไรขนาดนี้ครับ อืม
ชุดนักเรียนกล่องสถานที่ มันต้องหาต้นขบวนการให้ได้
ในส่วนของล่ามเนี่ยผมว่าเจ้าที่ตำรวจต้องขยายผลนะ

แล้วถ้าท่านจริงจังเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะได้คำตอบ
เพราะอะไรเรื่องนี้มันคือภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะ อืมครับ
มันไม่ใช่แบบว่าบอกโอ๊ยก็แค่ขอทานจะอะไรนั่งหนา
ว่า คือ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยนี่ชัดเจนมากนะ
เวลาคนต่างประเทศมาเห็นคนใส่ชุดนักเรียนหน้าตาเละเหมือนโดนน้ำกรด

โอ้ประเทศประเทศนี้แม่งโคตรไร้อารยะเลยว่ะ
ประเทศนี้แม่งโคตรเสื่อมทรามเสื่อมโทรมเลยเอาครับ
เอาเด็กนักเรียนมานั่งขอปล่อยให้เด็กนักเรียนมานั่งขอทานได้ไง

เปล่าเอาเขา มาทำแบบ นี้ เออ ปล่อยแบบ นี้ได้ยังไง

ผมถามว่าเขาจะเข้าใจเป็นอย่างอื่นได้ไง ครับ อืม อื

มันทำให้ความรู้สึกของคนไทยมันรู้สึกแย่ ครับ

นั่งหนึ่งชั่วโมงเยาวราชได้สามร้อยอะ อื ม อืม มีแบ

เขา สามร้อย ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ค่าแรงขั้นต่ำแล้วจริงๆนะ

เนี่ยผมถึงบอกไงว่ามันต้องแบบเอาจริงเอาจังนะ

ของเอ่อขอทานคนไทยที่เคยไปไล่อะ ครับ
ต่อไปขอทานไทยอาจจะโดนไล่นะ
คุณคิดว่าปัญหานี้มัน มีมานานหรือยังฮะไม่ว่า

ที่ผมได้ข้อมูลในส่วนผมประมาณสองเดือน
แต่ถ้าอย่างพมเขาบอกมีช่วงระยะเวลา

แต่ไม่ได้มาในลักษณะแบบนี้

แต่ ผมอะผมผมมีที่ผมเห็นประมาณสองเดือน ข้อมูลนะ ครับครับ อืม
ก่อนเข้ารายการเนี่ยมีเคสที่สิบเกิดขึ้น
เคสล่าสุดนี้คือยังน่าจะยังไม่ได้เป็นข่าวสักเท่าไหร่

คือตอนนี้คนที่เป็นหน้าเคส

ผมยังมีเปิดหน้าไปแค่คนเดียวเอง

อยู่ที่ไหนตรงไหนไปไหนบ้าง
คนก็จะส่งข้อมูลมาแล้วก็ข้อมูลมาชนกัน

สภาพหน้าตาร่างกายของทุกคนทั้งสิบเคสนี่ก็คือทรงเดียวกันหมดเลยนะคุณกันใช่ไหม ก็คือ อ่าทรงเดียวกันหมดครับ
ว่าลักษณะก็คือเหมือน กับจะถูก ไฟไหม้โดนโดนน้ำกรดหรืออะไรหรือ เปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ ไหมครับ เหมือนกัน ใช่ ใช่ครับคือคือเคสเนี้ยมันอย่างหนึ่งนะมันทำให้ทุกคนเอ๊ะนะครับ

ทุกคนเนี่ยสมัยก่อนเราทำบุญอย่างคุณกายคุณคิงทำบุญ

แต่ตอนนี้เราต้องแบบเฮ้ย ทุกคนมีภูมิคุ้มกันแล้ว

เอาละหัวเหมือนโดนน้ำกรด
เอาล่ะคุณอยู่ขบวนการเดียวกันแน่เลย

จากที่จะหยอดเอาตังค์ไปหยอดเอาตังค์มากดโทรแล้ว
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนพวกนี้ถูกบังคับมา

แล้วมีใครอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้ไหม
ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมากู้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยกลับแล้ว

เชียงใหม่เอยระยองเอยหรือเมืองท่องเที่ยวอื่นๆเ
พัทยาชนบุรีคุณกันต้องเดินทางไปหมดเลยไหมครับ?
ถ้าสมมุติมีอันไหนแบบว่าดูแบบว่าแบบแหมมันซ่าๆ
น่าจะแบบว่าต้องแบบเบอร์เราหน่อยเจอเราหน่อย

นะครับแต่ถามว่าอยู่ไกลขนาดไหนผมไปมาห้าสิบสี่จังหวัดแล้วครับ ครับ
ผมไปมาทั่วประเทศแล้วเหนือใต้ออกตกสุดชายแดนผมไปมาหมดแล้วครับ ไม่เกินไม่เกินหัวใจเลยนะครับ อ่า ครับผม คิดว่าเคสนี้
มีอีกเยอะไหมฮะ โอ้โหในช่วงเวลาไม่กี่วันอะผมได้ข้อมูลมาเป็น

สิบเออ ผมว่ามันน่าจะมีอีกเยอะนะ ยังมีอีกเยอะนะ อาจจะมีคนที่ยังไม่แจ้ง ยังมีคนที่อาจจะยังไม่รู้ข่าว หรือว่ามีคนที่เขาครับ
ยังมีเยอะ
ยังไม่นับคนที่เตรียมจะมาอีกนะเห็น ใช่

ใช่ผมถามว่าถ้าสมมติเนี่ยโอ้โหอีกมุมนึงอะเราไม่ไม่ทำอะไรเนี่ย ครับ
แม่รายได้ดีอะโซเชียลใช้ชีวิตแม่เป็นระดับระดับเจ้าของร้านอาหารที่ลาว ครับ
แม่อยากก็ใครก็อยากมาใช่ไหม นั่งอยู่ที่ไทยเป็นขอทานอืม
แต่ได้เงินดีไปเปิดร้านอาหารที่ลาวอย่างเงี้ย ครับ
ปัญหานี้ต้องแก้ยังไงในมุมของคุณกันจอมพลังฮะ
ผมคิดว่าอย่างแรกเลยตม คนพวกนี้เข้าทางเส้นทางตมเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย ครับอืม
ถ้ามันเข้ามาถูกกฎหมาย ถ้าเราเห็นคนในรูปลักษณะแบบนี้
เราอาจจะมีวิธีการลงทะเบียนดูแหล่งที่อยู่ติดตามอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ

อ่าดูเข้มขึ้นหน่อยอย่างที่สองก็คือในส่วนของพมจะบอกว่า
หน้างานเนี้ยมันไม่ได้เป็นพ่อมอตรงๆก็คงจะไม่ได้ ถูกไหม ครับ
เพราะเวลามีขอทานอยู่มีคนเอาเด็กมานั่งขอทานหรืออะไรพวกนี้
คนก็จะบอกว่าไหนพัฒนาสังคมไง ไหนทำให้สังคมดีขึ้นไง
เนี่ยยังมีขอทานอยู่เลยบางทีขอทานไปนั่งอยู่เนี่ยมีคนแจ้งอยู่

อย่าลืมนะ ตอนนี้เรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ ถ้าพื้นที่ไหนเนี่ย
ยังปล่อยให้ไอ้มีขอทานที่มันมีรายได้เป็นหมื่นๆอยู่เนี่ย

คนมันคิดได้ไหมว่าท่านมีอะไรกับเขาเปล่า อื ม อืม

ของประเทศ คนที่ทำงานกับผมลงถนน อยู่ระดับปฏิบัติการครับ

ผมอยากให้ผู้ใหญ่ที่อยู่บนหอคอยงาช้างลงมาอยู่ข้างถนนกับผมบ้าง
อย่างน้อยมันให้ใจ คนที่เขาทำงานอืม
เจ้าหน้าที่พมเนี่ยทุกคนคิดดู
ทุกวันแบบนี้ก็ต้องลงมาท่านลงมาให้กำลังใจ
มีเห็นมี เคสต่อเลยเลยในช่วงท้า ยนี้ขอสั้นๆ ต่อ อ่า

รัฐมนตรีคุณท็อปวราวุธก็บอกเหมือนกันว่าอาจจะเป็นพวกขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติ

ภาพ ลักษณ์ เพราะเขา มีการจัดอันดับมีการจัด tier เรื่องของปัญหาค้า มนุษย์ในไทย ใช่
มันส่งผลต่อเศรษฐกิจภาคอื่นไปหมด เลยนะ ใช่
ใช่นะมันได้รับผล กระทบนะ เออครับ
ผมถามว่าเนี่ยแบบเวลาเขาด่าเนี่ยเขาไม่ได้ด่าคนจีนพวกนั้นนะ อืม

เขามองนะผมนึกสภาพได้มีชาวต่างชาติถ่ายคลิป
คนพวกนี้ออกไปแล้วบอกโอ้โหประเทศไทยแม่งมีอย่างเงี้ย ครับ
เสียหายนะผมบอกเลยเสียหายอย่างรุนแรงด้วย ครับ
ได้ครับอะวันนี้พูดคุยกับคุณกันได้ประมาณนี้
พอมีภารกิจต่อคุณกันสุดท้ายจริงๆสั้นๆชวนโหวตหน่อย ครับ

คิดว่าปัญหาขอทานชาวจีนเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับ
ขบวนการค้ามนุษย์หรือไม่
คิดว่า เกี่ยวกดหนึ่งคิดว่าไม่ เกี่ยวกดสอง หนึ่งหรือสองครับ อืม ครับ ครับหนึ่งไปเลยครับ หนึ่งไปเลยครับ ครับผม ครับ คิดว่า เกี่ยวข้องแต่สุดท้าย
เจ้าที่ตำรวจตรวจสอบแต่สำหรับในมุมผมอะ ผมว่ามันเอ๊ะมันเอ๊ะมันเอ๊ะเยอะเกินไป มันเอ๊ะเยอะ ครับผม
คุณการคุณการผมขอบคุณมากๆ จริงๆครับยินดีครับ
สำหรับวันนี้ที่มาพูดคุยกับเราสองคน นะครับ ยินดีครับยินดีเลย